ใครไม่โก้โกโก้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าตั้งแต่ได้มงลงหัวมานี่นะคะ
เดินสายนี่ไม่ได้เดินสายโชว์ตัวนะจ๊ะ
ไปโรงพักเป็นว่าเล่นเลยจ้า
ดีล่าสุดกับคดีกับมิตรสอนอ
เขาบอกเลยว่าใครที่ด่าเธอไว้นะตามเช็ดตามล้างให้หมดแน่นอน
อันนี้จับได้สองอะเหลือคนนึงคนนี้ใช่ไหม
ต้องบอกว่าแฟนนางงามเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะ
กับบรรดาแฟนคลับที่อาจจะไม่ถูกจริตกับเวทีนี้
สักเท่าไหร่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไลฟ์สดด่ากันไปหลายต่อหลายคนแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่นวัดอิสระไกรศีลพร้อมด้วยโกโก้อารยะมิสแกรนด์ปีล่าสุดนะคะ
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คนนี้นะคะฝั่งซ้ายมือนี่

แล้วก็ด่าเวทีมิสแกรนด์นะคะถือว่าเป็นการหมินประมาท
พี่นวัดเนี่ยโอ้โหทนไม่ไหวค่ะ
รนทนไม่ไหวแจ้งความมาตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว
ผลการเจรจากลายเกลี่ยจบลงด้วยดีนะคะ

แล้วก็ต้องมีการไลฟ์สดขอโทษไม่ต่ำกว่าสิบนาทีนะคะ
แล้วก็หยุดใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวเป็นเวลากว่า๑เดือน

นนางงามบอกว่าแล้วเพจที่นางขายของล่ะโดนด้วยหรือเปล่า
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่นวัดหน่อยค่ะ
มางานนี้จะขึ้นหรือเปล่าเนาะ
ในสิ่งที่ทำมาคุณเซย่าก็ยอมรับ
เราสนุกได้เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้
แต่เราจะต้องอยู่ในโหมด
ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนจนเกินไปให้กับคนอื่น

คุณเซย่าก็ยินยอมที่จะไม่ใช้ Facebook อันนี้อีกหนึ่งเดือนเต็มๆ
ผมขอร้องให้บริจาคเงิน สามหมื่น บาท
ให้กับบ้านเด็กกำพร้าเฟื่องฟ้าซึ่งเป็นเด็กกำพร้า ที่ มีปัญหาทางปัญญา
ขอโทษนะคะขอโทษพี่นวัดขอโทษน้องโกโก้
ขอโทษนางงามทุกคนเลยนะคะในกองประกวดที่เราอาจจะวิจารณ์น้องคนอื่นด้วย
อาจจะไม่ใช่แค่โกโก้คนเดียวอย่างนี้ค่ะ
ฉันชอบความนิ่งเฉยในการรับคำขอโทษของน้องโกโก้

ไม่ร้องไห้แล้วแต่โกโก้กับเซย่าหน้าเหมือนกันนะ
อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนโซเชียลเหมือนกันนะคุณผู้ชม